ส่วนที่แถวตลิ่งชันครับทุกผู้ชมครับก็มีรถยนต์เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนนะฮะ
ไปชนทั้งแท็กซี่แล้วก็กระบะด้วยนะครับทำให้คนที่มาในรถยนต์เนี่ยสองศพเสียชีวิตนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาประมาณสักตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ที่ถนนบรมราชชนนีขาออกเขตตลิ่งชันเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นช่องทางด่วนถนนสามเลนต่อหม้อสะพานที่ยี่สิบเก้านะครับ
รถฮอนด้าสีบรอนเงิน อยู่ที่ช่องเลนกลางพังเสียหายหมดเลยครับ
ประตูฝั่งคนขับนี่หลุดกระเด็นไปเลยหลังคานี่เปิดกระจกแตกหมดเลยนะครับ
ยางล้อก็แตกทั้งสี่เส้น ตรวจสอบในรถมีผู้เสียชีวิตสองศพ
คือนายวัศพลจิตเที่ยงแท้อายุยี่สิบเอ็ดปีอยู่ที่เบาะคนขับ
นายวัศพลนี่เป็นคนขับนะครับอีกคนนึงชื่อว่านายพรมสุดเจริญ
อายุสามสิบเอ็ดปีนั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ
แล้วที่เกิดเหตุยังมีรถกระบะสีบรอนเงินอีกคันหนึ่งนะครับพังเสียหายเหมือนกัน
อันนี้อยู่หน้ารถยนต์นะครับล้อรถด้านหน้าฝั่งขวายางแตก
ห้องเครื่องยนต์พังเสียหายนายเสรีศรีวารินอายุสามสิบเอ็ด
คนขับกระบะอันนี้ก็บาดเจ็บ ก็ถูกช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ค่ะ
ก็โชคดีที่โรงพยาบาลธนบุรีอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักสองร้อยเมตรเท่านั้น
ที่บริเวณเลนซ้ายสุดมีรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
สภาพกระโปรงด้านหน้าฝั่งขวายุบกระจกหน้าฝั่งขวาแตก
ประตูฝั่งคนขับยุบนายบุญภาเอี่ยมศรีอายุหกสิบหก
คนขับแท็กซี่บาดเจ็บเล็กน้อยเขาถูกกระจกบาดที่แขนขวา
แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์นะครับเราเลยทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์
เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ นายบุญพาคนขับแท็กซี่บอกว่าตอนนั้น
เขากำลังขับรถจะไปส่งผู้โดยสารสองคนแถวถนนราชพฤกษ์
ขับอยู่เลนซ้ายสุดมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถยนต์ที่อยู่ฝั่ง
ตรงข้ามเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ชนรถเขาแบบนี้ฮะ หลังจากถูกชนแล้วเขาก็พยายามประคองรถ
เข้าจอดข้างทางเพื่อลงมาดูความเสียหาย
แต่พบว่ารถที่ชนเขาเนี่ยเสียหลักพุ่งไปอีกไปชนกับกระบะอีกคันหนึ่งที่อยู่ด้านหลังเขา
สภาพของรถยนต์พอชนต่ออีกทอดหนึ่งเนี่ยนะจอดแน่นิ่งพังยับทั้งคัน
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบก็พบว่าคนที่มากับรถเก่งเนี่ยเสียชีวิตทั้งสองคน
เรื่องต้นตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะครับบอกว่าเดี๋ยวรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุก่อน
แล้วก็สอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างละเอียดนะครับ เพื่อจะได้หาสาเหตุอย่างแท้จริงนะส่วนศพผู้เสียชีวิตทั้งสองคนก็นำส่งนิติเวช โรงพยาบาลสุริราชนะครับเพื่อจะประสานญาติให้มารับไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไป